ส่วนเรื่องของสถานที่ต่างที่ใช้ทำพิธีถวายดอกไม้จันทร์นะคะ
ตอนนี้เราก็มีรายงานให้ทราบกันเป็นระยะทุกวันเลยค่ะ
วันนี้วันที่สามแล้วค่ะเราจะนำเสนอจุดถวายดอกไม้จันทร์
จังหวัดขอนแก่น ยี่สิบหก จุด จันทบุรี สิบ จุด

ขอเชิญชาวจังหวัดขอนแก่นร่วมถวายดอกไม้จันทร์
ในงานพระราชพิธีถวายพระเภิงพระบรมศพ
ในหลวงรัชกาลที่ เก้า ได้ที่จุดถวายดอกไม้จันทร์ทั้ง ยี่สิบหก จุด
เช่น วัดป่าแสงอรุณ สนามหน้าที่ว่าการอำเภอพล
วัดท่ากระบือ วัดโพชัย เจดีย์ศรีแวงใหญ่
วัดศรีบุญเรือง วัดท่ากู่ทอง
สนามหน้าที่ว่าการอำเภอมันจาคิรี
วัดสะกัญญาราช วัดสว่างโนนงาม
เขื่อนอุบลรัฐ วัดวิเวศวิทยาราม
โดยเริ่มตั้งแต่เวลาเก้านาฬิกา
ขอเชิญชาวจังหวัดจันทบุรีร่วมถวายดอกไม้จันทร์
ในงานพระราชพิธีถวายพระเพลิงพระบรมศพ
ในหลวงราชการที่ เก้า ได้ที่จุดถวายดอกไม้จันทร์ทั้ง สิบ จุด
ได้แก่ วัดไผ่ล้อม วัดซอยสอง วัดวันยาวบน
วัดทุ่งตาอิน วัดศรีเมือง วัดโพลังกา
วัดป่าเทพนิมิตร วัดบ้านอ่าง วัดปากน้ำแหลมสิงห์
และวัดปะตงวนารามโดยเริ่มตั้งแต่เวลาเก้านาฬิกา
ในงานพระราชพิธีถวายพระเพลิงพระบรมศพ
ในหลวงราชการที่ เก้า ได้ที่จุดถวายดอกไม้จันทร์ทั้ง สิบเอ็ด จุด
ได้แก่ วัดโสธรวรารามวรวิหาร พระอารามหลวง
วัดโพบังคล้า วัดเกตสโมสร
วัดท่าสะอ้าน วัดท่าเกวียน วัดสนามจันทร์ วัดห้วยน้ำซับ ที่ว่าการอำเภอแปลงยาว
วัดเกาะแก้วเวรุวัน วัดทุ่งยายดำ และวัดก้อนแก้ว โดยเริ่มตั้งแต่เวลา เก้านาฬิกา